มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้เกิดขึ้นบนเวทีหมอลำ
เป็นการแสดงของหมอลำชื่อดังท่านหนึ่ง
คือในความเข้าใจของคนไทยมันก็จะมีการเปรียบเปลย
ดอกไม้สีทองหมายถึงผู้หญิงที่ไม่ดี
แล้วก็ปรากฏว่าในระหว่างการแสดงของหมอลำชื่อดังท่านนี้ค่ะ
มีคนเอาดอกไม้สีทองไปให้เธอกลางเวทีค่ะ
เนี่ยค่ะนางเอกหมอลำเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะคุณแอนอรดีคุณผู้ชมดูหน้าเธอนะ

คนที่เอาดอกไม้สีทองไปให้เธอเนี่ยเป็นผู้ชาย
แล้วเธอก็มองหน้าเขาใจเธอคงมีคำถามเยอะแยะมากมาย

ความว่ายังไงเธอบอกเธอเวอเลยในใจนี่เดือดปุดนะคะกับช่อดอกไม้สีทองปริศนาค่ะ
เพลงก็ร้องต่อไปดอกไม้ก็ต้องรับ บนเวทีเรื่องดำเนินต่อไปแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณ จุดนะคะที่มอบให้
เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามีเจตนาหรือจุดประสงค์อะไรขอบคุณมากๆค่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอได้รับหน้าเวทีแล้วหลังจากนั้นเธอออกมาไลฟ์นะคะ
บอกไม่เคยเจออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าฟิลขาดขนาดนี้เลย
เนี่ยค่ะ ไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
สิริชัยขอบคุณมาก ๆ เลยนะ
อิจฉาก็แล้วแต่ก็ไปเคลียร์กันเอาอย่ามาทำแบบนี้
แล้วต่อไปหนูต้องเจออะไรบ้างอะทุกคนหนูต้องเจออะไรบ้าง
ข่อยต้องเจออหย่างแน่ข่อยต้องเจออหย่างอะ
มันมากกว่านี้บ่อันนี้แค่ดอกทองต่อไปคือต้องเจออย่าง
เจอคนเอาน้ำกรดมาสาดหน้าข่อยติหรือแบบใด
ตอนเนี้ยมันมาขนาดนี้แล้วอะแสดงว่าลุกแล้วเว้ย
ลุกเขาลุกแล้ว แล้วต่อไปงานต่อไปเขาจะเจออหย่างแน่
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราสอบถามไปที่คุณไก่โต้งค่ะ
คุณไก่ต้งเป็นผู้จัดการของคุณแอน
ก็เล่ามาบอกว่าคุณแอนตอนนี้ช็อกกับตกใจ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าตัวเองจะเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
คุณไก่ต้งคาดว่าดอกไม้ช่อนั้นน่าจะมาจากแฟนคลับของศิลปินท่านหนึ่ง
ที่ไม่ขอเอ่ยนามที่รู้สึกไม่ปลื้มคุณแอนอรดีค่ะ

วันนี้ใน เฟซบุ๊ค ของคุณแอนแฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะเนี่ยค่ะ

แล้วก็ฝากเตือนสติแฟนคลับที่ไม่หวังดีด้วย
ว่าทำแบบนี้เป็นการคุกคามนะคะ